ถ้ามีอะไรกีดขวางอยู่นะครับท่านปิดหน้าโต๊ะท่านไปไม่
วัน วันนี้เป็นวันที่ห้า ตุลาคมนะครับ.
สะพานพระรามจนถึงวงเวียนนะครับ
ผู้มีจิตฐานะนะครับช่วยเหลือทุกงานเลยนะครับเจอท่านได้ทุกงานครับ ค่ะเมื่อคืนก็ไปช่วยที่นาลืมไปด้วย นะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
สองนะครับท่านสามารถมาร่วมใน
ที่ตั้งโต๊ะกับเทศบาลนครภูเก็ตได้นะครับที่บริเวณ นายกเทศมนตรีนครภูเก็ตนะคะท่านสมาชิก นครภูเก็ตน้ำน้ำพี่เลี้ยงน้ำ

เนี่ยสองก็คือไม่ได้ตั้งครรภ์
ที่ก็มาร่วมกันนะครับ กับพี่น้อง ค่ะ
ไปนี่คือเป็นพิธีนะครับอ่าออกวันที่อัญเชิญไฟศักดิ์สิทธิ์นะครับกับ
แล้วก็วงเวียนหอหรือว่าวงเวียนสุรินทร์อะไรต่างๆนะ
คอขวดอยู่นะคะ ขอให้ท่านได้ วงเวียนนะครับขยายขยายนะ
ครับอย่าลงมาจาก ฟุตบาทนะครับนะ ฮะ ครับขยะ อยู่ บน บนฟุตบาทค่ะ ค่ะ ค่ะขอให้ท่านได้ขยับมาด้านหลังด้วยนะ
ขบวนอิวเก้งขาไปนะครับ แล้วก็
จะมีขบวน ความชื้นลงนะครับ และแต่ครับท่านที่อยู่ในถนนบริเวณโดยรอบก็นั่งลงนะครับขอคอยตั้งจิตอธิษฐานจากท่านนะครับ
ไปแบบได้นะครับ
อย่าลงมาจากพุทธบาทนะครับ
ขอให้ท่านเล่นอยู่ข้างหลังด้านหลังด้วยนะครับ
ข้อมูล
ขอให้ท่านเล่นอยู่ข้างหลังด้วยนะครับ
โชคด้วยนะคะ